จกรรมกลางแจ้งเนี่ยนะครับคงต้องพกร่มไว้ด้วยแหละครับ
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
ชาวภาคกลางก็สามารถที่จะกันแดดไว้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ

คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความระลม

อย่างที่ได้บอกไปเมื่อวานนี้
เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าจากปัจจัยนี้เองที่มีการเหนียวนำกระแสลม
เหนียวนำเรื่องของฝนมาทำให้แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้
มีปริมาณฝนแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษ
มาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
ต้องระวังครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเลยนะครับ
เพราะว่าโอกาสการเกิดฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
โดยโอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งด้วย
ส่วนภาคอีสานครับต้องระวังตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเลยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็พอๆกับภาคเหนือนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนะครับส่วนภาคกลางครับตั้งแต่วันที่ห้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งเช่นเดียวกันนะครับ
ตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนเท่ากับภาคกลางนะครับ
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็ตกตลอดช่วงเลยนะครับ
คลื่นต้องระวังนะครับเพราะว่าคลื่นสูงประมาณสองเมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรส่วนภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๔๐หกสิบของพื้นที่

ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนล่างเนี่ยนะครับฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ

ส่วนฝั่งอันดามันครับพบว่าโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นก็สูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณ๑หกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เป็นฝนที่เกิดจากกระแสลมหอบเอาความชื้นมา

ซึ่งสามารถที่จะกลายเป็นฝนฟ้าขนองต่อไป
ช่วงต้นสัปดาห์ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น
เพราะว่าในช่วงวันที่แปดครับพายุที่ต่อตัวในขณะนี้

แต่ว่าก็จะมีพายุอีกหนึ่งลูกเกิดขึ้นนะครับรวมกัน
แล้วก็จะสามารถกลายเป็นอีกหนึ่งพลังดึงดูด
ไปดูดฝนจากบริเวณอ่าวเบงกอ
ข้ามมาจะสังเกตว่าสีชมพูคือจุดฝนตกหนัก
จะค่อยเข้ามาฐานในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
และนี่คือเรื่องราวที่นำมาเตือนกันในคืนนี้นะครับ